เอามาดูต่อกันที่พระเอกบินเดี่ยวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะคุณก๊อฟอนุวัฒน์ค่ะ
อยู่ช่องเดิมเนี่ยมันไม่อู้ฟู้สักเท่าไหร่
แล้วคือเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่คิดถูก
หลายต่อหลายช่องก็ติดต่อมางานก็เลยเยอะขึ้น
แล้วก็ได้เปลี่ยนแนวตัวเองได้หลายแบบด้วย
แน่นอนว่าอะไรชีวิตมันก็ดีขึ้น
หลายคนก็ให้กำลังใจเพราะว่าก่อนหน้านี้
คิดว่าคุณก๊อฟเองมีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองหรือเปล่า

พร้อมกับแคปชั่นว่าพระเอกขยันหากินไม่หวั่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาค่ะ
ถามไปถามมาเจ้าตัวบอกว่านั่นมันภาพเก่า
ตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทำเนี่ยนะคะเจ๊งไปแล้ว
แต่ก็ขอบคุณมากที่มีคนแชร์ภาพดีเหล่านี้นะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าติดตามผลงาน
แล้วก็ให้กำลังใจในเรื่องของการทำงานทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้วิถีพระเอกฟรีแลนซ์งานเยอะมาก
ก็แค่สองเรื่องเองครับไม่ได้เยอะมากมาย
ก็แฮปปี้ครับมีความสุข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
บอกว่าไม่อายทำกินพ่อค้าอะไรอย่างนี้

คือผมก็เพิ่งเห็นว่าตอนนี้เพิ่งมาแชร์
จริงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊งแล้วครับ

ใช่แต่ว่าสนุก

เราไปลงทุนค่าเช่าเยอะอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันทำให้ผมเรียนรู้

ตอนทำตอนเห็นลวกอะไรอย่างนี้ผมทำจริงหมดไง

ดิฉันจะไปอุดหนุนที่เมืองทองธานีซะหน่อยนะ

แล้วไม่เป็นไรนะคะติดตามผลงานละครแล้วกันนะคะ
รับรองปีนี้ปังแน่นอนนะคะ